รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เวร
ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ ครับ
ดูรอบนี้ยกนี้ของป้าก๊อตสบาย
เคยขึ้นเวทีเป็นเรื่องเป็นราวไหมครับป้าก๊อต ขึ้นค่ะ
เป็นร้องสนุกหรือว่าเขาจ้าง
จ้างค่ะจ้างจ้างเลยนะใช่ค่ะ ป้าก๊อตนี่ถ้าเป็นนักร้องนะ
ป่านี้ป่าให้พวงมาลัยแล้วป่านั่งตาเยอะ มองนะคุณสามีนะ
เป็นไงบ้างคะภรรยาร้องแล้วชื่นใจไหมฮะ

ทำไมสายตาที่มองภรรยาตอนร้องเพลงช่างหวานเชื่อมอย่างนั้นล่ะคะคุณสามี
คือเอาใจช่วยเขาครับให้ร้องได้ทุกเพลงทุกคำนะครับ
เอาล่ะหวังว่ากำลังใจจะมีผลนะคะ
ใช่นะครับเพลงที่จบไปนะครับรู้ว่าเขาหลอกนะครับของคุณสิรินทรานิยากรนั่นเองนะครับ
ถึงเวลาแล้วขอเชิญนิวทางด้านบนเลยครับ

เป็นไงครับนิวป้าก๊อตร้องไปเมื่อสักครู่โอเคไหม

นิวมั่นใจในตัวป้าก๊อตขนาดไหน

แล้วป้าก๊อตล่ะคะมั่นใจในตัวนิวขนาดไหน

จากทั้งคู่จะเป็นคู่แข่งแล้วก็ยังเป็นคู่ที่ต้องคอยประคับประคองและพยุงด้วย
ถ้าอีกฝ่ายได้ดีอีกฝ่ายจะได้ด้วยนะคะ
บอกได้เลยว่าทั้งคู่ก็เลยเป็นคู่แห่งกำลังใจซึ่งกันและกัน
คือจริงต้องช่วยกันถ้าจะไปถึงเพลงที่สิบ รับหนึ่งล้านบาทคนละหนึ่งล้านบาทได้ต้องร้องให้ได้ทั้งคู่
ถ้าในยกที่สองนี้คนใดคนหนึ่งผิด คนที่ผิดรับ ห้าพัน แต่ถ้าถูกทั้งคู่แน่นอนค่ะ

เข้าสู่ยกที่สามกันขอให้ทั้งคู่โชคดีในยกที่สองค่ะ
ให้โชคดีนะครับยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมในยกนี้ สองหมื่น บาท
และนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านนิวและป้าก๊อตร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ในเพลงที่สองนี้ทั้งคู่ต่างมั่นใจว่าร้องได้ทั้งคู่
แต่หากมีคนร้องผิดผู้ที่ร้องถูกจะเป็นฝ่ายชิงเงิน สองหมื่น บาทนี้ไปทันที

ยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
นักสู้นิวและนักสู้ก๊อตร้อง

ทั้งคู่ค่ะในยกนี้ สุดยอด
ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
โอ้ยดีใจกันตัวลอยเลยค่ะ ในยกที่สองนะคะครับ
ร้องได้ทั้งคู่นะคะสะสมในยกนี้ไป สองหมื่น บาท
รับเงินทุนสะสมไปนะครับสองหมื่นบาท

ร้องถูกต้องตามเนื้อเพลงทั้งหมดทั้งสองคนเลย

ไม่รู้ใครอุ้มใครเลยนะนะเผลอกระโดดโอ้ยดีใจดีใจ
ก็ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชม
นักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านก็จะก้าวสู่ยกที่สาม
มีเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทรอทั้งสองท่านอยู่
นะครับก็ต้องช่วยกันแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ
คุณผู้ชมก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจก็ต้องมาติดตามกันในคราวหน้า
ก็อย่าลืมนะครับติดตามชมร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านได้ใหม่นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
ผู้ชม คุณผู้ชมค่ะจะสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยขอให้ลงมือเถอะค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะจบจากรายการของเรานะคะดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่สองไปได้ด้วยดีหนุ่มนิวกับป้าก๊อตร้องได้สำเร็จช่วยกันสะสมเงินทุนไปได้ สองหมื่น บาท
แต่ครั้งหน้าในยกที่๓
จะมีการชิงเงินกันเกิดขึ้นหรือไม่

น้องนิวป้าหวั่นใจเลยเมื่อกี้เนี่ย

ต้องมีสติยังไงเราก็ต้องเอาเงินล้านมาได้

การไล่รำหน้าศพเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะไปทำได้
อยากให้นิวลำสักนิดหนึ่ง
ก่อนที่จะเริ่มขายเนี่ยป้าก๊อต
ต้องใช้เวลาในการเตรียมอุปกรณ์เตรียมไก่เตรียมอะไรในนานไหมครับ

เราก็ขายไปจนถึงหกโมงอะ
โอมจะเสกคาถาลงนะหน้าทอ
หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง